ชัดเจนรวมถึงเรื่องของการท่องเที่ยวเองก็เติบโตส่งผลให้ยอดการ
เปิดเผยจากทางด้านของนายวัฒนภงคุโรวาสภูมิในการสำนักงาน

สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
ก็คาดการณ์นะครับว่าทั้งปีนี้เนี่ย

การอุปโภคบริโภคของเอกชน

แล้วตลอดทั้งปีการใช้พลังงาน

การใช้ไฟจะเพิ่มขึ้นประมาณ

แต่สุดท้ายเองเรายังคงต้องติดตาม

แล้วก็การปรับขึ้นของราคาพลังงานต่าง

แล้วมันไปส่งผลต่อวิกฤตของประชาชน
นโยบายเหล่านี้รัฐบาลเองก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือประชาชนต่อไปในอนาคตนะครับ